ทุกคนวันนั้นเราก็กำลังให้กำลังใจปุ๊กลุกกันอยู่
ว่าโอ้โหปุ๊กลุ๊กเป็นกำลังใจให้น้องนะ

พี่ก็เพิ่งมารู้ตอนที่พี่เฝ้าย่าเนี่ยแหละ

เพราะว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิของ

เขาห้ามถ่ายรูปพี่จะถ่ายรูปคู่กับย่าเขาไม่ได้

นนทบุรีหลังจากที่นางไม่พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
ในการช่วยชีวิตแม่เธอเนี่ยแล้วก็ยังมีการถ่ายคลิปไลฟ์ภายในโรงพยาบาล
จนกลายเป็นดราม่ากระทั่งกระแสข่าวว่าโรงพยาบาล
จะฟ้องปุ๊กลุ๊กเมื่อวานนี้นะเพื่อเป็นกรณีตัวอย่างว่าเฮ
เขายังไม่คิดที่จะฟ้องร้องปุ๊กลุ๊กนะฮะ เพราะว่าภารกิจ
สำคัญของโรงพยาบาลคือการช่วยชีวิตแล้วขอชี้แจงเป็น
ประเด็นดังนี้หนึ่งเรื่องรถพยาบาลที่ปุ๊กลุ๊กอะบอกว่า
เนี้ยช่วยเอารถพยาบาลมาแวะรับกลางทางได้ไหม นะ เผื่อจะเอ่อ
รถมันจะสวนกันค่ะโรงพยาบาลเขาชี้แจงอย่างนี้ตอนเนี้ยนะครับ
ทางโรงพยาบาลรับผู้ป่วยทั้งเคสทั่วไปแล้วก็เคสโควิดถูกต้องไหม
เขาก็จะต้องแบ่งรถส่วนใหญ่เนี่ยไปรับเคสโควิดซึ่งใช้รถโรงพยาบาลร่วมกันไม่ได้
อันไหนที่ไปรับผู้ป่วยโควิดก็คือต้องผู้ป่วยโควิดไปเลย
คืนที่เกิดเหตุเนี่ยมีเหตุฉุกเฉินเยอะมากครับไม่ได้มีแค่เคสคุณแม่ของปุ๊กลุ๊ก
และการแวะรับกลางทางก็ไม่ทราบพิกัดที่แน่นอนจึงสะดวกกว่าที่จะตั้งรับที่โรงพยาบาล
อันนี้ทางโรงพยาบาลบอกอย่างนี้นะสองที่ปุ๊กบอกว่าไม่มีใครมาเคลื่อนย้ายแม่ลงอะไรอย่างเงี้ย
นึกออกไหมฮะว่ากว่าเขาจะถึงที่แบบ ทุลักทุเลในการที่แบบว่า พอไปถึงแล้วกว่ารถ
ในการที่จะเคลื่อนย้ายแม่นางปรากฏว่าทางโรงพยาบาลเขาพูดกลับอย่างนี้
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากรถเนื่องจากทราบว่าผู้ป่วยเนี่ยล้มศีรษะกระแทก
เพราะฉะนั้นการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง
เรื่องการเคลื่อนย้ายโดยเฉพาะส่วนศีรษะแล้วก็กระดูกสันหลังเนี่ย
เคลื่อนย้ายไม่ถูกต้องเนี่ยอาจสร้างความบาดเจ็บเพิ่มเติมให้แก่ผู้ป่วยได้

อันที่สามยืนยันว่าแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการปั๊มหัวใจ
กู้ชีพจรอย่างดีที่สุดรวดเร็วที่สุด
จนกระทั่งช่วยชีวิตคุณแม่ปุ๊กลุ๊กได้สำเร็จครับ
อันดับที่สี่ที่โรงพยาบาลเขาออกมาพูดคือ
แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์

ได้เห็นข้อความที่ปุ๊กลุ๊กโพสต์แล้วนะครับ
ทุกคนเสียกำลังใจหมดกำลังใจ
เนื่องจากในสถานสภาวะเช่นนี้
ทุกคนทำงานหนักอยู่เวรมาตลอดทั้งวันแล้ว

เพราะเข้าใจความรู้สึกของญาติว่าหนึ่งนาทีของท่าน
กับหนึ่งนาทีของเรามันไม่เท่ากัน
ยืนยันไม่มีใครโกรธหรือติดใจอะไร
แต่รู้สึกเสียใจแล้วก็หมดกำลังใจ
ทางโรงพยาบาลยืนยันไม่ฟ้องปุ๊กลุ๊ก
เพราะภารกิจช่วยเหลือผู้ป่วยสำคัญกว่า
โดยเฉพาะช่วงโควิดระบาดหนักเช่นนี้
แต่ได้ตามหาคลิปที่อ้างว่าปุ๊กลุกไลฟ์ในห้องฉุกเฉิน

เนื่องจากว่าหนึ่งมันเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วย
ที่อาจจะถ่ายติดไปในคลิปหรือเปล่า
ถ้าเจอก็ขอให้ลบคลิปนั้นซะ

ซึ่งก็มีเพจอะไรออกมาพูดอีกมากมายเธอ

แต่วันนี้คืออีกเพจรู้สึกเป็นหมออะไรนะ

สักเพจหนึ่ง หมอขอบ่น หมอขอบ่นหน่อยเถอะ
ที่ออกมาพูดแบบโอ้โหเขาก็จะไล่เป็นข้อข้อ
นั่นแหละปุ๊กลุกจะต้องไปตอบคำถามนั้นมากกว่า

แต่อันนี้อ่านไปก็เดี๋ยวแบบว่ามันจะไม่ดีเนาะ
ก็ไปอ่านเอาเองที่หมอขอบ่นหน่อยเถอะ

คือเหตุการณ์เขาก็มีการไล่ไทม์ไลน์ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง

ใช่เพราะว่าตอนนี้เขาต้องดูอาการคุณแม่ทุกวัน
คุณแม่ก็เริ่มรู้สึกตัวมากขึ้น

คือสรุปคือคุณแม่เนี่ยเส้นเลือดในสมองแตก

แล้วก็ล้มหัวฟาดพื้นในมุมของคุณปุ๊กลุ๊กใช่ไหม
โทรศัพท์หาทางโรงพยาบาล

ไม่มีรถพยาบาลมารับก็เลยบอกว่าเดี๋ยว

เขาก็ไปเรียกออกมาเพราะตอนนั้นมันประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้ว

ใช่ไหมพี่สาวขับรถก็ประคองไม่สามารถวิ่งลงไปได้
หลังจากนั้นพอเวรมาปุ๊บก็เหมือนแบบ
เอาลงไปลำบากอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแรง

มือนคนไม่ค่อยมีแรงก็เลยมีการ ตวาดไป

ก็เข้าใจในมุมของทางโรงพยาบาล

ส่วนที่แบบแม่เขากำลังแบบฉุกเฉินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งนาทีของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน

สามสิบวิของเขาก็มี คุณค่า ใช่